ได้โพสต์ขอความช่วยเหลือ

อายุยี่สิบสองวัน

เป็นเด็กชายนะครับอายุยี่สิบสองวัน
นะครับทุกผู้ชมครับคุณแม่อายุ๒๑

ตัวเธอเนี่ยติดโควิด

ช่วยหน่อยเถอะประสานหาเตียงให้หน่อยเราก็รีบติดต่อกลับไปนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่สมุทรปราการคุณสุภลักษณ์พวงเพชรเนี่ย
ไปตรวจสอบไปดูแลให้คุณแม่ท่านนี้อยู่ที่ห้องเช่านะครับในซอยอุดมโชคตำบลท้ายใหม่
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เธอติดโควิดกับลูกชายนะฮะ
แต่ว่าตัวเธอเนี่ยตอนนี้แยกออกมามาอยู่ห้องเช่าอีกห้องนึง
ถามว่าเอาแล้วลูกชายเพิ่งยี่สิบสองวัน นี่คือคุณย่า คุณแม่บอกให้ลูกชายวัยยี่สิบสองวันอยู่กับคุณย่า
ให้คุณย่าดูแลให้ก่อนเพราะเกรงว่าถ้าให้ตัวเธอที่ติดโควิด
แล้วลูกชายยี่สิบสองวันก็ติดโควิดอยู่ด้วยกัน เธอหวั่นเกรงว่าเดี๋ยวเชื้อในตัวลูกมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นไปอีก
ก็เลยฝากคุณย่าดูถามว่าเอาแล้วไม่กลัวติดคุณย่าเหรอ คุณย่าเคยติดโควิดรักษาหายแล้ว
ก็เลยมีพงมีภูมิอยู่ก็เลยให้ช่วยดูแลหลานให้นะครับทุกผู้ชมครับ
เราก็ประสานต่อไปยังนายอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับนายอำเภอนัชวันนะครับ
แล้วท่านก็มากับทางสาธารณสุขอำเภอด้วยนะครับพอทราบเรื่องเนี่ยวันนี้มากันเลยนะฮะ
ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนี่มาถึงนี่ฮะห้องเช่าที่คุณย่าอยู่
หนูน้อยยี่สิบสองวัน นี่นอนอยู่ในเปรย์นี่ครับโถลูกเอ้ยติดโควิดซะแล้วนะฮะ
นอนอยู่ในเปรย์เนี่ยครับตัวยังแดงเหมือนกับเป็นไข้อะนะ
แต่วันนี้หลับสนิทเลย หน้าตาโอ้โห น่าเกลียดน่าชังมากอ้วนท้วนสมบูรณ์
มาอยู่ตอนแม่เขาไปตรวจที่บ้านแม่แม่ก็แยกอยู่ก่อนแล้ว
เพราะเขารู้ตัวไม่สบายเขาแยกอยู่คนละห้องกับลูก
ไม่มีอาการไข้พอหลายวันมาค่ะท้องเสีย
แต่บังเอิญคุณหมอท่านทักผมกลับมาว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กอายุสองเดือนเสี่ยงมากที่จะเอาไปข้างนอกโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราได้รับความอนุเคราะห์นะครับความกรุณาจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการเรียบร้อยแล้วครับ
ผมได้ให้เบอร์โทรศัพท์นะครับคุณยายที่เป็นคนดูแลน้องตอนนี้แยกกันกับคุณแม่นะครับ
ให้เบอร์โทรศัพท์คุณยายแล้วว่าถ้าภายในหกโมงเย็นวันนี้ยังไม่มีรถโรงพยาบาลมารับ
เดี๋ยวผมจะออกไปกราบคุณหมอท่านผอโรงพยาบาลอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ผมจะขออนุญาตรับผิดชอบในการเป็นผู้ประสานงาน
ล่าสุดท่านนายอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับแจ้งกับเรานะ
บอกว่าเมื่อห้าโมงเย็นที่ผ่านมารถของโรงพยาบาลมารับทั้งแม่แล้วก็ลูกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่ฮะหนูน้อยกับคุณแม่ก็ได้ไปโรงพยาบาลแล้ว
คุณย่าบอกว่าติดโควิดมาหายแล้วหายมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วช่วงที่หลานติดโควิด
แล้วทางแม่เขาเอามาให้เนี่ยก็ถือว่าดูแลได้นะครับ
ส่วนคุณแม่เนี่ยคาดว่าติดโควิดมาจากแม่กับพ่อที่อาศัยอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
ซึ่งพ่อกับแม่ของแม่เด็กเขาก็ไปรักษาตัวอยู่ในตอนนี้นะครับ
ก็เลยเหลือตัวแม่กับลูกชายวัยยี่สิบสองวันสุดท้ายก็ติดเหมือนกัน

นี่นะฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ไปช่วยกันเลยนะฮะ
วันนี้นายอำเภอเองก็ไปช่วยเองเลย
แล้วก็ไปยังจังหวัดสมุทรปราการนะครับ